เอามาตรวจสอบเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยครับ

มีรถบัตรทัศนศึกษาของนักเรียน
คุณผู้ชมเสียหลักไปชนกับรถยนต์

ที่เหลือบาดเจ็บเกือบครึ่งร้อย
รถบัตรก็นักเรียนเยอะนะครับนะฮะเป็นเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนโรงเรียนบ้าน
หนองแหนนะครับจังหวัดสุโขทัยไปเฉียวชนกับรถยนต์เจ็ดที่นั่งครับ
ทำให้รถบัสคันนี้พุ่งตกข้างทางไปนะฮะมีคนเจ็บหลายรายนะฮะ
ที่บริเวณบ้านหนองวงเกวียนครับบนถนนสายศรีนครศรีสำโรง
ที่ตำบลปากน้ำอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ก็ต้องประสานทั้งตำรวจเอ่ยแล้วก็กู้ภัยเอ่ยเข้ามาช่วย
นำร่างของคนเจ็บออกมาจากรถนะครับนะฮะรถคันนี้เนี่ย
ชนกับเชฟโรเล็ตเป็นรถเก๋งนะฮะเจ็ดประตูสีดำนะฮะ
แล้วนักเรียนกับครูที่มาเนี่ยบาดเจ็บเยอะมากครับนะ
กู้ภัยต้องเร่งนำตัวคนเจ็บออกมาส่งโรงพยาบาลศรีนคร ยี่สิบเจ็ด ราย
โรงพยาบาลสวรรคโลก สิบเก้า ราย แล้วก็โรงพยาบาลศรีสังวร หนึ่ง ราย
รวมทั้งหมดสี่สิบเจ็ดรายอันนี้บาดเจ็บนะฮะ
มีสาหัสสองรายแล้วก็ไปเสียชีวิต
หลังจากที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนักเรียนหญิงอายุเพียงสิบสี่ปีครับ
แล้วก็มีเด็กรถของรถทัวร์นะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็
นายกิจสุทัศน์เนี่ยอันนี้ก็เสียชีวิตด้วย
รวมเสียชีวิตสองรายจากเหตุการณ์นี้
บอกว่าเดี๋ยวต้องหาสาเหตุก่อนเบื้องต้นเกิดจากอะไร
มีแค่การเฉียวชนหรือว่ามันมีเรื่องของความประมาท
หรือว่าเรื่องของสุขภาพของคนขับหลับในหรือเปล่า

เดี๋ยวจะรายงานความคืบหน้าเพิ่มเติมกันต่อไปในวันนี้นะครับ